ไปดูประเพณีโบราณของชุมชน
เขาเล่นเป็นการละเล่นผีกระด้ง
คือเชื่อว่าจะเชิญผู้ที่ล่วงรับบรรพบุรุษเนี่ยนะ
จะได้มาสนุกสนานมีความสุขในวันปีใหม่ไทยครับ ไอ้หนุ่มมันไหลน้ำไทยมันเจาะเฉลี่ยเฮ็ดลายเฉลี่ยเฮ็ดเอ่ยนางกะโหลกเอ่ยเก็บเฮ็ดเพาะไอ้หนุ่มมันไหลน้ำไทยมันเจาะ เสียดายเฮ็ดเอ่ยนางกะโหลกเอ่ยขึ้นไปโคกไปเก็บเฮ็ดเพาะ เออ ไม่ คือนึกถึงพี่ไม้แล้วก็นึกถึงเป็ดย่างแห้งๆชอบ มาดูอันนี้ก่อน ดูอันนี้ก่อน นี่ครับ แล้วแล้วแล้วพูดเป็ดย่างขึ้นมาทำไม พี่เบิร์ตหิวแหละเออ
บรรยากาศการละเล่นผีกระด้งผีกะโหลกกะลานี่ผมไม่ได้บูลลี่ชื่อผีนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาชื่อ ผีกะโหลกกะลา อะไรอะ เฮ้ยไปดูถูกว่าเขากระจอกหรืออะไรอืม นี่แหละ ใช่ไหมผู้หญิงเสื้อขาวที่แบบจับจับหยิบหยิบอะไรเหมือนกับใส่กะลาอันนี้คือผีกะโหลกกะลาเหรอ ใช่พี่เบิร์ตจริงอ๋อ น่าจะใช่ เอาจริงเหรอ แล้วมี
ผีนางไซด้วยนะ ผีปลาผีช้างผีอึ่ง ของชาวบ้านในหมู่บ้านน้อยพัฒนา ใช่
ตะบนในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นประเพณีการละเล่นเก่าแก่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีทำเป็นเล่น

การละเล่นนี้จะเริ่มสามทุ่มมันต้องค่ำดึกหน่อย
ถึงเที่ยงคืน เวลาได้เลย
ต้องไปเลือกตรงทางสามแพร่งของหมู่บ้านด้วยนะ นะครับทางผีผ่านใช่ไหมครับว่า ช่วงการละเล่น
ผีกระด้งจะมีคนทำหน้าที่สื่อสารกับวิญญาณผีต่าง ๆทำนี่ นี่เหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่คือการอัญเชิญผี
มาสิงร่างมาแฝงร่างของชาวบ้านที่อาสามาเป็นร่างทรงครับคุณผู้ชม
เอาผ้ามาคลุมหัว อ่าขณะทำพิธีจะมีการร้องรำทำเพลงแบบนี้ตบมือ
โดยใช้โทนพื้นบ้านนะครับเป็นเครื่องดนตรีเชิญผีปู่ผีย่าร้องบทเพลงซ้ำไป
จนกว่าผีหรือวิญญาณจะมาแฝงร่าง

เมื่อผีนะครับมาแฝงร่างทรงเข้าร่างทรงแล้ว

ร่างทรงก็จะออกมาฟ้อนมารำมาเต้น
หรือใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้านมาประกอบการ
แล้วเล่นเอาละครับเริ่มฟ้อนแล้วเห็นไหม

นะครับผีกระโหลกกะลาก็จะใช้กะลามะพร้าว

หรือว่าถ้าเป็นผีสัตว์ชนิดต่าง
ก็จะแสดงอากับกริยาตามชนิดของ

ไม่รู้ เออเต้นแปลก
แต่เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยที่ที่เหมือนกับมีอาการแสดงท่าทางแบบนี้
ไม่มีใครรู้ตัวเลยเหรอ อ่าใช่ครับไม่รู้ตัวตอนที่ทำเนี่ยจะไม่มีใครรู้ตัวเลย
มีมาหลายชั่วอายุคนแล้วกลายเป็นประเพณีท้องถิ่น

ต้องทำเป็นประจำทุกปีเพื่ออนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้
ซึ่งทำให้คนในชุมชนเกิดความรักความสามัคคี

ระหว่างคนกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วครับ

ก็เป็นประเพณีที่บางทีเราอาจจะแบบไม่ได้คุ้นเคย